ไปดูเจ้าสุนัขหน้าโหด
โหด หน้าโหดมากแต่จริงๆเขา ใจดีนะหน้าโหด บูลด็อก

นี่อีกพันหนึ่งนี่อเมริกันบูลลี่

ไปดูว่าเลยสุนัขหน้าโหดพันธุ์นี้นะฮะ

ไม่ใช่ให้แยกเขี้ยวนะ แต่เขาตรวจฟัน
การประกวดแบบนี้ต้องมีการตรวจสุขภาพนะครับ
นี่คือสุนัขสายพันธ์อเมริกันบูลลี่กว่า สองร้อย ตัว

นี่จัดขึ้นที่วิหารแปดเซียนตำบลบ้านใหม่
ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเซางานนี้คึกคักดูคุณนะครับ
ทั้งน้องสุนัขทั้งคนเชียร์ทั้งเจ้าของ

แต่ละตัวมีความน่ารักสุขสนแบบกินกันไม่ลงนะจ๊ะ
ดูบอกเขาหน้าโหดเขาหน้าน่ารักจะตาย
รักนะแต่บางคนบอกโอ้หน้าหดหุ่นล่ำแบบนี้
แต่ดูจริงเขาน่ารักนิสัยดี นะครับอาค่ะ
ก็ผู้ชมเข้ามาชมงาน
เชื่อไหมคุณว่ามีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ
กว่า หนึ่งพัน คนที่มาชมการประกวดในครั้งนี้นะครับ
เห็นหน้าโหดแบบนี้เขาบอกว่าใจดีไม่ดุร้าย
ที่ต้องการลดความดุร้ายลงจนประสบความสำเร็จ
กลายเป็นอเมริกันบูลลี่ที่น่ารักอ่อนโยน
แล้วก็นิยมเลี้ยงกันอย่างแพร่หลายด้วยนะครับ
โดยประธานการจัดงานโดยประธานธนเกียรตินบเกต
บอกว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา
ประเทศไทยมีการนำเข้าพ่อแม่พันธุ์

กลายเป็นธุรกิจส่งออกทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
ปีละกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะ
โดยประเทศไทยมีสถิติการเลี้ยง
และการจำหน่ายสุนัขสายพันธ์อเมริกันบูลลี่
เป็นอันดับสองของโลกนะคุณ นะครับรองจากประเทศสหรัฐอเมริกา ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตธุรกิจการเลี้ยง
แล้วก็จำหน่ายสุนัขสายพันธ์อเมริกันบูลลี่

และเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วย

เขาก็นำมาประกวดถึงลักษณะที่โอ้โหถูกต้องนะ
แล้วก็นิสัยใจคอของเขาเนี่ยนะครับ
ลักษณะก็คือเขาจะตัวเล็กกว่านะคะ
ก็น่ารักดีเขาบอกว่าอเมริกันบูลลี่ฉลาด
มีความมั่นคงทางอารมณ์
ประจบนิสัยดีเป็นมิตรแน่นอน

แต่ไม่รู้สองสาวภาพสุดท้ายเมื่อกี้ดุหรือเปล่า
ไม่ดุ เขาอยู่ข้างๆอเมริกันบูลลี่เขาต้องไม่ดุนะคะ เป็นเจ้าของ